ช่วงเวลา แปดถึงเก้า โมงลุงหอมจะเก็บผักบุ้งที่ปลูกไว้หน้าบ้านไปขายวันรุ่งขึ้น ผักบุ้งที่ปลูกไว้เป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง
แต่ละวันก็ใช้เวลาเก็บประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
จากนั้นมัดเป็นกรรมโดยไม่ใช้หนังยาง
แต่จะใช้ตอกหรือไม้ไผ่บางเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแทน
ก็จะตื่นก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง

ตั้งมาตีสองกว่าตีสามก็ไปตลาด
กลับมาก็อย่างที่เห็นเนี่ยประมาณเจ็ดโมง
หกโมงกว่าเจ็ดโมงหมดแล้วก็มามาแล้วก็

เมื่อเสร็จภารกิจเตรียมผักบุ้งไปขายแล้ว

ว่ามีผักอะไรที่จะนำไปขายได้บ้าง
ผักส่วนใหญ่จะปลูกไว้บริเวณหน้าบ้าน
โดยผักบุ้งที่ปลูกมีสองแปลง
ลงทุนซื้อเมล็ดพันธุ์แค่ครั้งเดียว
แต่ผักสามารถเก็บได้ตลอดทั้งปี
แต่ต้องดูแลบำรุงและใส่ปุ๋ยหมักอย่างต่อเนื่อง

ลุงหอมบอกว่าขายผักมาร่วม สามสิบ ปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ไปรับผักจากพ่อค้าคนกลางไปขาย

หรือผักที่ปลูกเองบริเวณบ้าน
นอกจากครอบครัวจะนำไปปรุงอาหารกินได้แล้ว
ยังนำไปขายได้กำไรอีกด้วย

รายได้มันแน่นอนกว่าวันหนึ่งสี่ห้าร้อยเนี่ยมันแน่นอนกว่า
อย่างผักบุ้งร้อยกรัมนี่ก็ได้สี่ร้อย
มีน้ำเต้าบ้างมีบวบบ้างมีชะอมบ้าง
มีดอกสโหน่บ้างที่ของที่บ้านทั้งหมด

แต่ละวันลุงหอมจะนำผักไปขายที่ตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก

ช่วงนั้นจะมีพ่อค้าคนกลางไปรับขายปลีกอีกทอดหนึ่ง
ส่วนราคาจะขายเป็นราคาส่ง ห้ากรัม ยี่สิบบาท

ลุงก็จะเก็บของกลับบ้านเพื่อเก็บผักขายวันต่อไป
ส่วนใครที่ไม่ต้องการซื้อปลีกแค่ซื้อไปแกงหรือทำอาหารกิน
ซื้อไม่ถึงห้ามัดลุงก็ขายค่ะ
ลุงบอกว่าแม้จะอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วก็ยังไม่อยากนั่งนั่งนอนนอน
เพราะการปลูกผักเหมือนการได้ออกกำลังกาย
หากวันไหนไม่ได้ทำรู้สึกไม่สบายตัว
เมื่อกลับไปเก็บผักมัดเรียมขายวันรุ่งขึ้นแล้ว
ก็จะเดินดูผักที่ปลูกไว้หรือเดินเล่นบริเวณบ้าน
และคิดไว้เสมอว่าหากยังมีแรงทำก็จะทำไปเรื่อยๆ
เพราะเป็นอาชีพที่สุจริตเลี้ยงดูครอบครัวได้

ได้พบปะพูดคุยกับลูกค้า
และเพื่อนพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดค่ะ

เป็นผักบุ้งที่น่ารับประทาน
เพราะเป็นผักที่ปลอดสารพิษของจริงเลยนะ

มีประโยชน์ด้วยเขาบอกทานผักบุ้งแล้วสายตาจะไม่สั้น

ไม่เคยเห็นเต่าใส่แว่นสักตัวหนึ่ง

พาไปที่จังหวัดสุราธานีที่นั่น
เขามีหนอนจากสวรรค์
สร้างรายได้ให้กับประชาชนแถวนั้น

เขาบอกว่ามันมาจากสวรรค์สร้างรายได้เนี่ย
เป็นอาทิตย์หนึ่งเป็นหมื่นเลยนะ

เดือนหนึ่งก็โอ้โหครึ่งแสนเลยนะคุณ

ต่างไปมุงดูหนอนหลน

เนื่องจากหนอนหลนจะขยายพันธุ์ช่วงที่มีอากาศชื้น
หมอกหนาเป็นประจำทุกปี

ที่ส่งลงมาจากสวรรค์นั่นเอง
เรื่องนี้ครับนายประยงเพชรชรัก

ชาวบ้านเนี่ยนะจะมารวมตัวกัน
ไปเก็บหนอนหลนบริเวณป่าชายเลน

ตำบลท่าทองอำเภอกาญจนดิต

เนี่ยก็จะวางไข่ขยายพันธุ์

และกัดกินใบของต้นตาตุ่มเป็นอาหารไง

ตั้งแต่ระยะตัวหนอนระยะดักแด้
และระยะตัวเต็มวัยนะครับ

ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะไปหาตัวหนอนหลน
หรือว่าตัวดักแด้ที่เห็นอยู่ในมือเนี่ยนะ

ราคากิโลกรัมละกว่า หนึ่งพัน บาท โอ้โ ฮ

สัปดาห์ละกว่าหมื่นบาทเลยทีเดียว
รสชาตินี่มันสุดยอดอร่อย
เมื่อไปประกอบอาหารอาทิ
เกลือกับผัดเนี่ยนะรสชาติมันจะยิ่งอร่อยไปกันใหญ่เลยทีเดียว

และจะมีเฉพาะบางช่วงเท่านั้น
คือราคาก็ค่อนข้างแพงเพราะว่ามันหายาก

คือเจอทีนึงทุกคนก็บอกโอ้สวรรค์มาโปรดแบบนี้ประมาณนั้น
ก็เลยเป็นนอนที่มันมาจากสวรรค์นั่นเองครับ
ต่อไปก็อาจจะต้องตั้งชื่อนอนเทวดานางฟ้ากันไป

ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งผ่านทางไลน์มา
โดยเฉพาะเรื่องราวของของกิน
หลายคนบอกว่าน่าทานมากอาหารเกาหลีถูกอกถูกใจ
พาไปเที่ยวเยอะนะคะพาไปทานเยอะนะคะ
รวมไปถึงตลาดจีนโบราณเขาบอกว่าน่าไปมาก
ถ้ามีโอกาสก็อยากให้แวะเวียนไปกันนะคะ
มีเฉพาะวันเสาร์บ่ายสามไปจนถึงสามทุ่มนะคะ

เพราะว่าไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครค่ะ
ถ้าไปก็เผื่อเจอน้องใบตองด้วย

เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้หมดเวลาของตลอดข่าวแล้วนะครับ
เราทั้งสองคนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป